แป้งเองในฐานะที่ทำฟุตบอลมา สิบหก ปี
มีความรักในฟุตบอลไทยจนเข้าเป็นในไส้
ฉันเลยเคยนำทีมหญิงไปบอลโลกมาสองสมัยแล้ว

ผู้ซึ่งขณะนี้แก่มากอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ย่อมมีความฝันอยากเป็น
อยากนำฟุตบอลทีมชาติไทยไปบอลโลกให้ได้
ซึ่งการคัดบอลโลกก็น่าจะเกิดขึ้นปลายปีนี้

ว่าคนที่จะผลักดันเนี่ยก็คือ

พวกเราอยู่แล้วก็จากไป

แต่แฟนบอลคือพลังที่สำคัญที่สุด
ไม่ว่าจะเชียร์ยังไงแต่แป้งรู้ว่าเชียร์จากใจ

ศรัทธาแรงเชียร์ของ
ทางทีวี แล้วก็จอยักษ์ทั่วประเทศเนี่ย
ได้ส่งพลังมาถึงทีมชาติไทย
แล้วก็เป็นแมตช์ที่สมศักดิ์ศรี จ

รายการนี้เป็นรายการที่สำคัญนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่ตัวแป้งเองเนี่ย
ก็ได้มีโอกาสเข้าเป็นผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาปีที่แล้ว
แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้ไปแข่ง

เพราะฉะนั้นยากลำบากมากในการที่จะขอตัวนักเตะนะคะ

สโมสรที่ปล่อยตัวนักเตะนะคะ

ธีราทรบุญมาทันที่ตัดสินใจ

มีลูกคนที่สองนะภรรยาเพิ่งตั้งครรภ์
แล้วก็ต้องต้องบอกว่ายากจริง

แต่ก็ ทำให้เราเข้าใจได้ว่าทุก ครับ
ในที่สุดแล้วก็สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นได้

ยังไงเราจะพยายามรักษาแชมป์ให้ได้
ตั้งแต่วันแรกที่เราเก็บตัวกัน
อุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยนะครับ

นัดที่เสมอเวียดนามนิดนึง

เห็นมีภาพที่มาดามแป้งนั้นปลุกใจนักเตะด้วยนะครับ

แฟนบอลไทยทั้งชาติว่า

จากด้วย ranking เขามาสูงกว่าในตอนหลัง
Ranking เขาอยู่เบอร์ เก้าสิบหก เรา ร้อยสิบเอ็ด

ครับ อะไรที่เจอกับเวียดนามเนี่ยก็จะเหมือนเป็นคู่รักคู่แค้น

เอ เอ เอฟ เนี่ยเราเคยชิงแชมป์กับเวียดนามเนี่ย

ปีที่แล้ว แล้วเป็นการแข่งขันแบบ

ไม่ได้แชมป์แต่จริงๆปีที่แล้วเนี่ย

ชิงกับอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย

เขาเรียกอะไรคะเป็น แมท

เห็นคู่ชิงเป็นไทยแล้วก็เวียดนาม

สำหรับใจแป้งนะคะ รับตำแหน่งผู้จัดการทีม

การไปเยือนที่แป้งว่าทารุณที่สุดเนี่ย

ส่วนไปเยือนเวียดนามที่สนามมีดิงเนี่ย

เราก็ชิงกับกับเวียดนามนะคะ

การที่เราเสมอ สองสอง ก็ยอมรับว่านั้น

ในช่วงคืนเดียวพูดว่าเสียดายเป็นครั้งที่สองร้อย

อย่างที่บอกนะฟุตบอลมันก็มีสามหน้า

สอบถามนิดนึงครับแผนหลังจากนี้ครับ

ฟุตบอลชายทีมชาติไทยต่อไปครับแผน

คือแป้งมองว่าเวียดนาม full team

จุดหมายสูงสุดของฟุตบอลในอาเซียน

แป้งเองในฐานะที่ทำฟุตบอลมา สิบหก ปี

เคยนำทีมหญิงไปบอลโลกมาสองสมัยแล้ว

ผู้ซึ่งขณะนี้แก่มากอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี

อยากเป็นอยากนำฟุตบอลทีมชาติไทย

สุดท้ายอยากให้มาดามแป้งฝากอะไรถึง

แป้งพูดเสมอนะคะว่าวิกฤต
ของบ่อนไทยที่ทุกคนพูด

แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นครั้งที่

ใหญ่จุคนได้ แปดหมื่น คน ห้าหมื่น คน

พูดเสมอตั้งแต่รับตำแหน่งไม่ว่าที่ไหนว่า
คนที่จะผลักดันเนี่ยก็คือ

พวกเราอยู่แล้วก็จากไป

คือพลังที่สำคัญที่สุด

แล้วก็เมื่อวานนี้แป้งเชื่อว่าศรัทธาแรงเชียร์
ของทั้งผู้ชมในสนามแล้วก็ผู้ชมถ่ายทอดทางทีวี
แล้วก็จอยักษ์ทั่วประเทศเนี่ยได้ส่งพลังมาถึงทีมชาติไทย
แล้วก็เป็นแมตช์ที่สมศักดิ์ศรี
ขอขอบคุณจากใจ ขอบคุณจากใจจริงๆ
นะครับ ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ ครับ